โตศักดิ์สิทธิ์เขาเขินแจ็คสันหวังค่ะคุณผู้ชม
ไปดูซิว่าการผู้ชายเขาเขินเนี่ยมันจะเป็นยังไงอะลองดูกัน
ล่าสุดค่ะหนุ่มโตเนี่ยออกมาเล่าวินาทีที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็ได้เจอแจ็คสันหวัง
เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าเป็นคนที่น่ารักมากเหมือนกับที่หลายคนเห็นเลย
เจอครั้งแรกอุ้ยเดินมาแหมเหมือนซี้กันมาสิบปีเกาะบาเลย
แซวเลยว่าเอ้ยทำไมทำไมทำไมใส่เสื้อสีเดียวกันเนี่ยเอ้าแต่อยู่คนละทีมนะ
ทำไมใส่เสื้อสีเดียวกันเกิดความสงสัยไปอีกสำหรับพี่แจ๊คนะคะ
หนุ่มโตเนี่ยบอกเป็นโมเมนต์ที่แบบประทับใจมาก ขนาดเป็นผู้ชายด้วยกันอยู่ใกล้ๆ
โอ้โห เขินเลยอะคุณผู้ชมเขาหล่อออร่ามากๆพี่โตบอกว่าอย่างนั้น
เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมคนเนี่ยถึงรักพี่แจ็คสันเนี่ยมากขนาดนี้
ที่สำคัญยังได้เจอพี่น้องศิลปินหลากหลายคนด้วยเดี๋ยวไปฟัง
พี่โตเขาเมาส์โมเมนต์แบบนี้ให้ฟังค่ะ จ้า
ไม่เก่งนะมันมันดูเขินมันดูเขินมากกว่าเพราะมัน
เขามีออร่ามากก็เลยเวลาดูอยู่ใกล้แล้วรู้สึกว่าเราเขิน
เพราะว่าแบบผู้ชายผู้ชายกันเองมองยังรู้สึกว่าโอ้คนนี้หล่อจัง
เหมือนกับเหมือนในเหมือนในกล้องเลยครับแล้วดูในกล้องหล่อไงตัวจริงเขาก็หล่อมากครับ
เป็นผู้ชายยังเขินแบบมันไม่เกี่ยวมันเขินนะมันแบบเป็นผู้ชายยังเขินเลยอะครับ
ผมว่าวันนั้นน่ะมันมันไม่ได้เฉพาะพี่แจ๊คคนเดียวแล้วผมว่าโมเมนต์ของการที่
มันเป็นงานที่เร่งด่วนมากแล้วโทรชวนกันโทรชวนกัน
ผมได้เจอแบบนอกจากนอกจากแจ็คแล้วผมได้เจอ น้องกัฟ ได้เจอโอ๊ตปราโมท
ได้เจอได้เจอหลายคนที่รีบโทรมาแล้วรีบมาเตะบอลด้วยกันอะไรอย่างนี้
ผมรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นบรรยากาศ ที่อบอุ่นได้เจอพี่น้องในวงการเตะบอลด้วยกัน
ก็หลาย feel นะ คือพี่โต เขาหล่อแบบละมุน พี่แจ็คเขาหล่อแบบกร้าวใจ เออ ใช่
คนหล่อคนหล่อมาอยู่ด้วยกันนะเห็นแล้วมันดีต่อใจเนอะ
มาเลยค่ะลักษณะแบบนี้ใครก็ได้ทั้งนั้นค่ะมาเลยค่ะ
นี่น่าจะแซ่บกว่าต้มไก่บ้านของพี่บอมอีกนะ
พี่บอมเขาบอกว่ากินต้มยำไก่บ้านพลอยชอบมากเมนูนี้ใช่ไหม

ใช่ถ้าเอาไปกินในน้ำก็ชอบมากกว่า

ไม่ใช่แล้ว มาจากพี่โตกันต่อนะคะส่วนคอนเสิร์ตใหม่ที่กำลังจะมีขึ้นตุลาคมนี้น้ำมะขาม
ตามคำเรียกร้องของแฟนค่ะบอกเลยว่าจะแตกต่างจากครั้งที่แล้วแน่นอน
ครั้งนี้จัดเต็มนะแขกรับเชิญในตำนานเนี่ยมีหลายคนเลย
พี่ปูอัญชลีอย่างนี้นะพี่ปั่นภัยบูลเกียรติเขียวแก้วอย่างนี้
พี่แตมชรัตน์นะคะคุณต้นสุชาติคุณพ่อโตอย่างเงี้ยคุณผู้ชม
สาวก็มาโอ้ โหสุดยอด ถูกใจใครหลายคนแน่นอน โอ้โ ห

แต่คนที่เชิญยากที่สุดก็ไม่ใช่ใครที่ไหนภรรยาคนสวยคุณไบรท์ค่ะ
นี่แหละอยากเชิญมาคอนเสิร์ตมากเลยหลังจากที่เห็นร้องในรายการทุกวัน
ร้องเพลงเก่งเหมือนพวกเราเลยร้องเยอะเลย
ทำดนตรีไปหน่อย

คือแฟนคลับก็อยากเห็นไงโมเมนต์สองคนเขาร้องด้วยกันเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
ในไอจีฉันเห็นบ่อยแต่ว่าเนี่ยท่าทางจะค่าตัวแพงหรือเปล่า
เรื่องแบบนี้เรื่องของคนในครอบครัวนะเออเนี่ยเราได้เห็นไม่ได้เห็นในคอนเสิร์ตก็ไปเห็นในตามไอจี น่ารัก